ก็ถือว่าเป็นเดือนสิบทำบุญเดือนสิบศาสตร์เดือนสิบกันหลายพื้นที่หลายจังหวัด
อย่างสุรินทร์เขาก็มีการจัดประเพณีนี้เหมือนกันนะคะเป็นเรื่องราวของการจัดประเพณีของคนไทยเชื้อสายเขมร
จากการทำบุญแล้วเขาก็ยังมีการแข่งขันหรือว่ามีไฮไลท์ของงานที่คุณผู้ชมค่ะ
ใครที่ชอบซื้อลอตเตอรี่คุณต้องดูเพราะว่างานนี้นี่นะมีขบวนรถลอตเตอรี่ใหญ่ยิ่ง
ให้ดูเกาะติดขอบหน้าจอกันเลยทีเดียว ดูขบวน
ไหมล่ะงานนี้ต้องไปด้วยไหม อยู่นี่ก่อน คุณยังไม่ต้องไป รอแป๊บเดี๋ยวให้คุณนิวนาวเขาเล่าให้ฟังว่ามีอะไรเด็ด
คืองานนี้ค่ะก็เป็นงานศาสตร์เดือนสิบชื่องานโกนเจ้าแซนโดนตาพระยาเชียงค้าประจำปี สองพันห้า
พ่อแม่พี่น้องใครที่อยู่ต่างถิ่นต่างแดนก็จะมารวมตัวกันเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับบรรพบุรุษผู้ล่วงลับไปแล้วนะคะ

ซึ่งเป็นขบวนแห่จากอบตและเทศบาลในพื้นที่อำเภอสังขลากว่า สิบสาม ขบวนค่ะ
แหนกันไปทั่วเขตเทศบาลเลยนะคะ โดยแต่ละขบวนเขาก็ตกแต่งกันสวยงามนี่ ครับ
เอาผักผลไม้มาแล้วก็มีเทพีมีนางงามมานั่งอยู่บนขบวนแห่แบบนี้
แล้ววงขบวนแห่เนี่ยนะคะก็จะมีเครื่องเส้นไหว้
แต่ที่อยากให้คุณผู้ชมเห็นก็คือนี่เลยค่ะ
ฉันไม่ได้ดูอะไรเลยรู้ไหมคุณดิฉันดูอะไร

นึกว่าคุณดูเลขรางวัลที่หนึ่งหรือเปล่า
คือถ้าให้ดูเลขทั้งหมดมันดูไม่
แล้วไม่ใช่แค่นั้นนะนี่ค่ะยังมีหมูย่าง

ได้แล้วค่ะอันนี้เพื่อนมัน

เอามาแบบนี้มาเป็นขบวนขนกันมาแบบ

เพื่อมาเป็นเส้นไหว้ในพิธีครั้งนี้ด้วยเนี่ยนะคะ
คุณผู้ชมก็เรียกว่าสร้างความสนใจให้กับผู้ที่มาร่วมงาน
ทั้งมาถ่ายรูปกับตัวลอตเตอรี่ด้วย
แล้วก็มาดูหมูย่างตัวเป็นใหญ่ยิ่ง

บรรยากาศงานก็เรียกว่าอบอุ่นด้วย

ก็แปลกดีแต่พอเห็นขบวนรถลอตเตอรี่แล้วเนี่ย
มันก็อดจะไปเล็งไปดูไม่ได้

จะได้เยอะขนาดนี้ต้องสมัครสมานสามัคคีกันมากเลย